หมดสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
ทางสมาคมนะครับก็ได้เปิดประมูลผู้ถือลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทย
ทุกชุดจนได้ผู้ชนะแล้วแต่ยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ
แต่ว่าล่าสุดนะครับในโลกโซเชียลก็เริ่มมีการเปิดเผย
นายวราวุฒิเจนธนากุลเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
งานเด่นของบริษัทนะครับถ้าพูดชื่อมาก็รู้ดีครับ
บริษัทฮาไม่จำกัดรายการตกสิบหยิบล้านละครสายลับกุ๊กกูอะไรแบบนี้นะครับ
ซึ่งเขาว่ากันว่าจะถือลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยทั้งไทยลีกฟุตบอลทีมชาติไทยและฟุตซอลทุกรายการ
คาดว่าจะมีมูลค่าในการประมูลสูงถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
ในระยะเวลา แปด ปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบแปด นะครับ
อย่างไรก็ตามก็ไม่มีการยืนยันจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่อย่างใด
แต่คาดว่าทางสมาคมจะประกาศในเร็ววันนี้นะครับ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องรอบขอบสนามในวันนี้ครับ